วันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าผมนี่ บ้าไปแล้วเหรอ อยู่ๆก็มา จะมาแฉพี่ชูวิทย์นะครับ
ทั้งที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นฮีโร่นะ ผมว่าคงจะบ้าจริง
นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้รับข้อมูลมาเนี่ยไม่ใช่แค่สายเดียว ผมรับมาหลายสาย
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าประชาชนที่ติดตามข่าวเนี่ยใครจะรับได้ว่าการที่คนคนหนึ่งออกมาแฉ
แล้วก็เอาไอ้เงินพวกที่พวกที่เลวๆพวกที่มันทำลายสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อันนี้แล้วแต่จะคิดแต่สิ่งที่ผม จะต้องเอามาพูดในวันนี้เนี่ย
ก็คือว่า ทุกการแฉ ทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อสังคม
การที่ทนายตั้มได้ข้อมูลมาฝั่งเดียวถ้าแน่จริงทนายตั้มโทรหาผมได้ครับ
พี่ชูวิทย์จริงไหมเรื่องอย่างนี้ ไม่เห็นจำเป็นต้องมาโจมตีไม่เห็นจำเป็นต้องมาพูด
และปั้นหลักฐานเพิ่มขึ้นมาว่าห้าสิบล้านอยู่งั้นอย่างนี้
แน่จริงมาตรงนี้ก็หกล้านผมก็เอาไปให้หกล้าน
ถ้าคุณบอกมีสิบล้านก็ผมไม่มีผมมีหกอะถ้ามีก็รีบเปิดเลยยินดี
ผมนั้นเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วตั้งใจทำจริงถ้าทนายตั้มมีหลักฐานก๊อกสองก๊อกสามก็ต้องเปิดแล้วครับ
มาจนป่านี้แล้วผมก็ไม่ได้โกรธหรอกแต่ผมก็ยังสงสัยว่าอยู่ๆทนายตั้มเนี่ย
รับงานใครมาเพื่อมาทิ่มผมอยู่ๆเขาก็ทิ่มผม ไม่มีปี่มีขลุ่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแทนไทยไซส์อะไร หรือว่าพี่สนพี่พี่ชูวิทย์ไม่รู้จัก กับแทนไทย
ไม่รู้ว่าเขาคือใครอะไรยังไงหรือ แทนไทยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้เลย
แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ด มกรา
โพสต์ถึงทำไม การโพสต์ถึงแบบนี้มันคือการเรียกหรือเปล่าอะ
เป็นการเรียกให้เข้ามาหรือเปล่า
นะ อันนี้ฝากคำถามของพี่ชูวิทย์นะครับ
ข้อหนึ่ง ข้อที่สอง ที่จะฝากให้พี่ชูวิทย์นะครับ
วันที่บอกว่ามีการรับเงินจากสารวัตรสัวเนี่ย
นอกจากตำรวจที่เมื่อวานโพสต์ถึงแค่คนเดียวแล้วเนี่ย
มีตัวแทนเว็บพนันไปด้วยหรือไม่
เงินบริจาคที่อ้างว่าเอามาจากพวกนี้
ซึ่งผมบอกให้ว่าไทม์ไลน์เวลามันไม่ใช่
เพราะสารวัตรสัวเข้าไปจ่ายครั้งแรกเนี่ยมันปีที่แล้วแล้ว
ใครจะดองเงินไว้ห้าหกเดือนแล้วมาจ่ายทีละสามล้านสามล้าน
ผม พูดถึงเงินห้าสิบล้านที่มีการจ่ายกัน โดยใช้ เงินดิจิตอล นะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะให้สอบสวนกลางมีการสอบสวนต่อ นะครับว่า
ใครนะโอนเงินห้าสิบล้าน นะครับเข้าไปในบัญชี เมสตาแมสของ กล่องดวงใจ นะครับ
เงินทองไปตรวจเช็คได้เลยครับดิจิตอลไปตรวจให้พอได้เลยว่ากล่องดวงใจผมเนี่ยนะ
ลูกชายผมทุกคนเนี่ยมีกินนะครับห้าสิบล้าน ยืนยันว่าไม่มีแต่เอาละ
เมื่อคุณพูดก็ขอให้คุณเอาหลักฐานมาแล้วกันทีนี้ประเด็นที่สอง
สามล้าน มีนายตำรวจ ที่ไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว
หนึ่งคนชื่อย่อออ่าง อีกคนหนึ่งชื่อย่อ ปอปา
เกษียณอายุแล้ว บุคคลนี้ผมรู้จักมากว่า สามสิบ ปี
ตั้งแต่ผมทำอาบอบนวด ทั้งสอง ได้มาพบผมพร้อมกับนำเงินมา
โดยบอกว่าเงินทั้งหมดเนี่ยสองถุงเนี่ยหกล้าน
ยืนยันต่อหน้าพระ ผมได้รับหกล้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เอานะ ผมรับเคลียร์ไม่ได้
เงินพี่เอามาให้ผมเนี่ยเอาเงินเอากลับไป
แต่เงินทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ยอมเอากลับยัดเยียดให้ผม
ท้ายสุดผมก็บอกว่าพี่ถ้าให้มาอย่างเงี้ย
ผมต้องเอาไปเอาไปทำอย่างอื่นแล้วผมเอาไว้ไม่ได้พี่
เขาก็บอกว่าแล้วแต่ชูวิทย์จะทำอะไรแล้วแต่ชูวิทย์
สิ่งที่ให้ผมมาผมไม่รู้จะคืนยังไง
เอามาให้ผมแล้วก็ตัวออกไปผมก็จะเอาเงินสองล้านเดินตามไปแล้ว
เขาก็บอกไม่รับเมื่อทิ้งไว้ผมบอกอย่างนี้
ผมรับไม่ได้ หลักการง่ายๆเลยครับ
ผมเก็บเงินไว้แล้วผมเอาไปใช้ ทำไมผมต้องนำไปบริจาค
ก็นี่คือสิ่งที่สังคมต้องตัดสินพวกคุณต้องตัดสินผมแล้วล่ะครับ
ตัดสินผมได้ว่าเพราะอะไร แต่เงินเนี่ยนำมาให้
แล้วผมจำเป็นต้องไปบอกไหมวันรุ่งขึ้นผมต้องไปโพสต์ไหมว่า
สัวเอาเงินมาให้ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นสีเทา
แต่ถามว่าสีเทาอย่างผม ผมก็ยังเอาเงินไปให้กับโรงพยาบาล
เอาไม่ดีเหรอ มันไม่ดีตรงไหน
ถ้าผมเก็บไว้สิ คุณก็คงจะบอกว่า อะ
ชูวิทย์เก็บไว้แล้วถ้าเกิดสิบล้านจริง
ทำไมผมต้องเก็บสี่แล้วเอาไปให้หกล่ะครับ
ทำไมผมไม่เก็บหกหรือเก็บเจ็ดเอาไปให้แค่สามก็พอ
ก็เขาให้มาสองถุงถุงละสาม นี่คือปัญหาว่านานายตั้มเนี่ย
รับงานมาจากใครมาโจมตีผมในขณะนี้